หัวหน้าคอสชนะครับได้ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ นะครับระงับการจดสิทธิบัตรกัญชา
โดยบอกว่าตอนนี้อยู่ในกระบวนการของนิติบัญญัติในการแก้ไขกฎหมายยาเสพติดนะครับ
เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่คำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสชนะครับ.
เรื่องการแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายว่าด้วยสิทธิบัตรและมาตรการด้านสิทธิบัตรเป็นกรณีพิเศษ
ฉบับที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ เสนอกำหนดมาตรการด้านสิทธิบัตรเป็นกรณีพิเศษ
เพื่อสนับสนุนและรองรับการอนุญาตให้นำกัญชามาวิจัยด้านการแพทย์ประกอบกับมาตรา สี่สิบสี่ ของรัฐธรรมนูญ
ระงับการจดสิทธิบัตรกัญชาเชิงพาณิชย์ โดยระบุว่าขณะนี้กำลังอยู่ในกระบวนการนิติบัญญัติในการแก้ไขกฎหมายยาเสพติด
เพื่อเปิดโอกาสให้ใช้ในการวิจัยทางการแพทย์และใช้รักษาโรค โดยคำสั่งดังกล่าวนั้นมีผลบังคับใช้ทันทีครับ
ทางด้านพรรคภูมิใจไทยจัดงานเสวนากัญชาเสรีโดยมีประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติปราชญ์ชาวบ้านด้านกัญชาร่วมเสวนาด้วย
โดยวงเสวนาต่างเห็นพ้องให้มีการแก้ไขพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ เพื่อให้กัญชาไทยนั้นสามารถปลูกได้อย่างเสรี
ซึ่งกฎหมายดังกล่าวนั้นยังไม่ครอบคลุมศักยภาพด้านอื่นของพืชกัญชา เพราะกัญชาจะกลายเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่สามารถแก้ปัญหาความยากจนของคนไทยได้นะครับ
นายศักดิ์สยามชิดชอบเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยระบุว่าในวันนี้ก็เตรียมส่งตัวแทนไปยื่นคัดค้านการจดสิทธิบัตรกัญชาและสารสกัดจากกัญชาต่อนายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ให้ยกเลิกคำขออันไม่ชอบด้วยกฎหมายเสียทั้งหมดเลยนะครับ
และหากยังเพิกเฉยไม่ดำเนินการเรื่องนี้ในเจ็ดวันพรรคภูมิใจไทยจะฟ้องดำเนินคดีตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดของประมวลกฎหมายอาญาเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของชาติครับ